อีกที่หนึ่งที่ปราจีนบุรีนะคะมีเหตุคนเสียชีวิตติดต่อกันเนี่ยห้าศพแล้ว

คุณผู้ชมคะรายล่าสุดก็คือเจ้าอาวาสวัดสะขุดรูปนี้
มรณภาพแล้วนะคะก็มีการจัดงานที่บริเวณสาราการประเรียนวัดขุสะ
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพพระครูวชิรกิจโสพลอายุห้าสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตเป็นรายที่หกของหมู่บ้านอืม
โดยนายอดุลศรีเนาชาวบ้านสะขุดที่อยู่ข้างข้างวัดเนี่ย
พูดถึงเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตติดต่อกันถึงหกศพ
บอกว่าน่าจะเกิดจากอาถรรพ์ของต้นไสอายุเกือบร้อยปีนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นายสังเวียนผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ได้มาตัดกิ่งต้นไสที่อยู่ในวัดโดยไม่ได้บอกกล่าวให้กับทางวัดได้รับทราบ
รวมไปถึงไม่ได้ทำพิธีขอขมาลาโทษด้วย รวมเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ
มันก็มีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาต่อเนื่องเพราะว่าตั้งแต่ก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีชาวบ้านที่นอนล้มป่วยเริ่มทยอยเสียชีวิตมาในสัปดาห์เดียวกันเนี่ย
ถึงสี่ศพเลยนี่เป็นข้อมูลของนายอดุลนะคะ
อีกข้อมูลหนึ่งคือข้อมูลจากนายละอองมุ้ยเมียง ยืนยันนะคะบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันสาเหตุนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นเพราะการตายด้วยอาถรรพ์
หรือว่าตายเพราะสาเหตุใดแต่ก่อนหน้านี้ค่ะในหมู่บ้านนี้มีการทำบุญเจ็ดวันให้กับผู้เสียชีวิต
แล้วก็มีคนทำบาดพระตกและล้างบาดเทน้ำทิ้งในบ้าน
ความเชื่อของโบราณเนี่ยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีถึงแม้ว่าจะมีการนิมนต์พระไปสวดถอดถอนแล้วก็ตาม
แต่เขาก็แปลกใจค่ะว่าทำไมนะต้องมีคนตายพร้อมกันถึงสี่ศพ
แล้วจากนั้นมาก็มีผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตล่าสุดลายล่าสุดนี้ก็คือเจ้าอาวาสด้วย
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะกลัวจังเลยว่าจะมีศพที่เจ็ดด้วยนะคะ
ครับ ตายซ้อนกันมีสี่ศพนะ ซ้อนกันสี่ศพอีกศพหนึ่งก็อยู่คาบ้านอยู่
อีกศพหนึ่งก็เอาเข้าเข้าบ้านมาเข้ามาอีก
มันทั้งสี่ศพเนี่ยเหมือนกันซ้อนกันยังไม่ได้ปลงศพก็ศพใหม่เข้ามา
แต่ที่ว่าอาถรรพ์เนี่ยเกี่ยวกับอาถรรพ์มันจะจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ถ้าเราจะบอกว่าอาถรรพ์ก็มันก็ยังไงอยู่
ถ้าว่าไม่อาถรรพ์แต่ก่อนมันก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ถึงคนป่วยมาก่อน
ทำไมไม่ตายคนละเดือนเว้นเดือนกันเรื่อยสองเดือนตายไง
อันนี้มันตาย อืมตายติดกัน ตายติดเลย
เรื่องนี้ต้องฟังหูไว้หูนะคะเพราะว่าคนเชื่อเรื่องอาถรรพ์ก็มี
แต่คนที่เชื่อว่าไม่ใช่อาถรรพ์ก็มีเหมือนกันก็คือนายธนกรสุริยธนทรเป็นกำนันที่อยู่ในพื้นที่
บอกว่าโอ๊ยเรื่องอาทงอาถรรพ์อะไรไม่มีหรอกเพราะว่าผู้เสียชีวิตแต่ละคนเขาก็มีโรคประจำตัวทั้งนั้น
หลวงพ่อเองก็เป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วก็หัวใจวายเฉียบพลัน
นะคะก็เลยทำให้มรณภาพ อีกสี่คนก็มีทั้งคนแก่คนที่เป็นโรคมะเร็ง
เพราะฉะนั้นถ้าจะเสียชีวิตในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็น่าจะเป็นเพราะโรคภัยมากกว่า
แต่ถ้าใครจะเชื่อว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ต้นไสก็ไม่ว่ากันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ส่วนทางด้านนายอำเภอก็เลยแนะนำค่ะว่าให้ทำบุญใหญ่วัดขุดสะอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อความสบายใจใช่ใช่อย่างน้อยก็ให้ชาวบ้านรู้สึกว่า
ได้มีการประกอบพิธีกรรมอะไรขึ้นมาบ้าง เรื่องของความเชื่อเนาะ ใช่ค่ะ